กระชากความมันให้สะใจท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้
โดยรูปแบบการชก ห้า ยก ชก สอง พัก

ปะทะเพชรนำชัยสิทธิผู้พันออส

ปะทะเพชรวินิตสอกิติชัย
คู่เอกประจำรายการโค้กลูกมะขามหวาน

ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด